ตรีพรพัฒน์ที่กำลังดังจากบทพ่อปู่พญานาคละคร on air อยู่ตอนนี้เลย
คือในเรื่องนะคะนางก็จะถอดเสื้อซิกแพคแน่นมากนะคะ

บอกเลยนะคะใครดูละครเรื่องนี้นะคะต้องหลงตกหลุมรักนะคะ
พ่อปู่พญานาคอนันตชัยแน่นอนค่ะ
คือในเรื่องเนี่ยมีอายุมามากกว่าพันปีนะคะ
แต่ว่าใดคือในเรื่องมาอยู่ในยุคปัจจุบัน
พ่อปู่นะคะซึ่งรับบทโดยหนุ่มตรีพรพัฒน์เนี่ย
ช่างละมุนละมัยอบอุ่นอบป้ามาก

ที่พ่อปู่ในเรื่องถอดเสื้อโชว์ซิกแพคเพราะในเรื่องมันเป็นละครพีเรียดย้อนยุคนะคะโอ้โหสาวน้อยสาวใหญ่ใจเต้นไม่เป็นจังหวะค่ะ

ไม่รอช้าเจอตัวขอเข้าไปพิสูจน์

ขอเข้าไปสัมภาษณ์หนุ่มตรีกันหน่อยค่ะ
เพราะว่านุ่มตรีตอนนี้ได้รับเสียงโหวตจากแฟนคลับนะคะว่า
เป็นพระเอกยิ้มหวานอบอุ่นโอป้า
และที่สำคัญอุ๊ยหล่อแพง
แถมยังขึ้นธรรมเนียบเป็นนุ่มซิกแพคแน่นไปแล้วล่ะค่ะ
จริงไหมนะไปพิสูจน์กันหน่อยค่ะ
ก็ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับที่คนคิดแบบนั้นจริงๆก็
เข้าถึงง่ายทุกคนดีกว่าผมก็ไม่ได้แพงไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ก็เป็นตีของตีทุกวันตั้งแต่วันแรกที่เจอพี่อะไรอย่างนี้

ต้องลองจับดูครับ
สุขภาพแข็งแรงด้วยแล้วเราทำงานตรงนี้เราก็ต้องใช้ทั้งหน้าตาร่างกาย

อะไรอย่างนี้ หล่อแล้วยังมีน้ำจิตมีน้ำใจใจกว้างเผื่อแผ่

ตัวจริงคือแบบโอ้โหหล่อว้าวพ่อปู่
เขาก็เชิญชวนไปงั้นแหละแต่ไม่ได้ให้จับจริง

ส่วนละครเรื่องใหม่ของหนุ่มตรีนะคะ
จะมีละครเรื่องต่อไปได้ประชันกับแม่แอฟด้วยนะ
มีแม่แอฟทักษะออนนะคะพี่ชาคริสแย้มนามค่ะ
แถมยังเล่นเป็นทนายความสุดหล่อด้วย
ยังไงก็ขอให้หนุ่มตรีเขาปังดังต่อไปนะคะ
แม่อิตาลิตซิกแพคพ่อปู่เนี่ยเขาแรงจริงนะคะ

เซโลงังตั้งแต่เช้า

คุณผู้ชมค่ะเชื่อแล้วว่าแจ๊กกะลีนชอบจริงอะไรจริง
เข้าประกวดอีกสักคนไหมเผื่อพี่แจ๊คจะแบบกระชุ่มกระชวยแล้ว